สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ พบกันในไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะ
วันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
อยู่กับดิฉันเขมสอนหนูขาวนะคะดำเนินรายการร่วมกับคุณภาคภูมิพันธ์สถิตย์ค่ะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้เราเริ่มต้นด้วยการติดตามสถานการณ์เรื่องของน้ำท่วมในหลายพื้นที่กันก่อนนะฮะ
ใช่ค่ะ เชื่อว่ายังมีหลายท่านที่ตอนนี้ก็ยังเดือดร้อนกันอยู่นะครับ
ที่นครสวรรค์เนี่ยนี่ก็โดนผลกระทบหนักในช่วงเวลานี้เหมือนกัน
มีถนนอยู่เส้นหนึ่งนะฮะคือน้ำเนี่ยมันซัดจนคอสะพานเนี่ยขาด
คือความจริงเขาก็ติดป้ายเอาไว้ ใช่ห้ามผ่านนะคะ
มีครอบครัวหนึ่งขับรถกระบะมาด้วยกันนะคุณแม่เป็นคนขับ
พ่อเนี่ยป่วยติดเตียงนั่งมาด้วยแล้วก็มีลูกสาวมาด้วย ค่ะ
คือคงไม่ทันสังเกตว่าตรงนี้สะพานมันขาด
พอขับมาถึงรถกระบาดเนี่ยปักหัวลงไปแล้วก็คาอยู่ที่สะพานนะฮะ
ใช่ค่ะ แล้วข้างล่างน้ำไหลเชี่ยวมากนะครับ
เดี๋ยวไปดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นตอนที่ชาวบ้านพยายามจะไปช่วยกันนะฮะ อย่าเพิ่งลง อย่าเพิ่งลงน้ำมันเชี่ยวนะ ลงไปไม่ได้ น้ำลึกครับอย่าขยับ น้ำลึก
อย่าพึ่ง โอ้ยลงไปทำไม อย่าพึ่งลงอย่าน้ำ เอาไม้เขาหน่อยเอาไม้เขาดึงหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจับไม้เดี๋ยวจับไม้เดี๋ยว จับไม้อย่าเพิ่งลงดิ อย่าพึ่งลง บอกอย่าเพิ่ง
ลงเขาไม่ฟัง อย่าเพิ่งลงเดี๋ยวจับไม้ก่อนตา เน่เน่จับไม้ก่อนอันนั้นปล่อยมันจับไม้ก่อน จับไม้โน้น จับไม้หลัง จับไม้หลัง เอาจับไม้เนี่ย เอา ไม่ใช่อย่ารถมันจะโค่นลงมา เอา ไม่ปล่อยแล้วอีกอะ ปล่อยมันดิ จับ
จับเชือกก่อนเอาไม้ไม้ใหญ่เขาดิเอาไม้ใหญ่
ไหน ไหวเอาไหน ไหวเอาไหน

แล้วก็ลอยไปกับกระแสน้ำเลยฮะ

คือตรงนี้ชาวบ้านเขาก็พยายามจะเข้าไปช่วย
แต่เขาไม่กล้าไปโดนหรือไปแตะต้องตัวรถกระบะ
เพราะว่ากลัวรถกระบะจะร่วงตกลงไปมากกว่านี้ไงคะ
โอ้โหเดี๋ยวจะยุ่งใช่ค่ะพยายามจะไปหาไม้อะไรมาช่วยคนที่ติดอยู่ในรถนะฮะ
แต่ว่าผู้หญิงที่เป็นคนขับเหมือนกับประตูที่มันเปิดออก

ชาวบ้านก็พยายามบอกว่าอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เดี๋ยวรอหามงหาไม้อะไรให้มาเกาะก่อน
แต่ก็อาจจะด้วยความตกใจด้วยอะไรด้วย

เนี่ยตรงนี้มีชาวบ้านคนหนึ่งก็ไปหาไม้มา

ช่วงที่จะเกาะไม่เกาะไม้ตรงนี้ฮะ

คือเสี้ยววินาทีนะคะคือไม้นี่ยื่นไปแล้วนะคะ ครับ

ใช่ค่ะน้ำมันเชี่ยวจริง
ก็ได้ตะโกนได้แต่ตะโกนบอกเหมือนกับหลายจุดใช่ไหม ค่ะ

ข้างหน้าเนี่ยถ้าไปเจอต้นมงต้นไม้เจออะไรก็

แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเธอเป็นยังไงบ้างนะครับ

ลอยไปกับสายน้ำต่อหน้าต่อตาชาวบ้านที่พยายามช่วยนะครับทุกผู้ชมครับ

ถนนสายลาดยาวเขาชนกันในพื้นที่หมู่เจ็ด
ตำบลวังซ่านอำเภอแม่วงจังหวัดนครสวรรค์
รถกระบะอีซูซูสีเทานะครับ
คือมีผู้โดยสารอีกสองคนที่อยู่ในรถนะฮะ

ด้านในยังมีอีกสองคนนะครับต้องแจ้งเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือกัน
ฮัลโหลค่ะ
พอดีมีคนมีรถตกตกไป ในน้ำค่ะพี่
ที่ถนนวังซ่านนะคะ มีคนตกลงไปด้วย
ไหลไปกับน้ำแล้วพี่คนนึงตอนนี้แล้วก็ที่เหลือยังอยู่ในรถติดอยู่ในรถอะค่ะ อย่าขยับขยับอย่าขยับอย่าขยับ อย่าขยับ

สพแม่วงก็มานะคือรถเนี่ยแหม่
คือชาวบ้านบอกไม่กล้าเข้าไปขยับขยื่นจริง
คือเกิดตกล่วงลงไปนี่ยุ่งเลยนะฮะ
ท่านผู้ชมครับพอสพแม่วงกับเจ้าหน้าที่มาเนี่ย
มาถึงก็มาช่วยกันดึงรถกระบะ
ขึ้นมาจากคอสะพานที่ถูกน้ำซัดจนขาด
คือในในรถเนี่ยเขามากันสามคน
แต่ว่าคนนึงเนี่ยลอยไปแล้วนะครับไปกับกระแสน้ำแล้ว
กำลังจะขับรถกลับบ้านที่พระนครศรียุธยา
ผ่านเส้นทางนี้พอดีในรถมีอีกสองคน
คนที่เป็นพ่อนะก็เป็นสามีของคนที่ลอยน้ำไปนะฮะ
ชื่อว่านายสมเวศแสงสมราชอายุหกสิบสามเสียชีวิต
อยู่ที่เบาะนั่งข้างคนขับ เป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่
ว่าเสียชีวิตจากแรงกระแทกที่รถตกหัวทิ้มลงไป

นี่ฮะโอ้โหส่วนลูกสาวคือนางสาววัชราพรอายุสามสิบปลอดภัยนะฮะ
เจ็บเล็กน้อยเจ้าหน้าที่ก็ช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนคนที่หายลอยไปกับกระแสน้ำที่ว่าเปิดประตูออกมา
แล้วพยายามจะช่วยกันก่อนหน้านี้เนี่ยชื่อว่านางไพร้อนะ
เป็นภรรยาของผู้ตายค่ะเป็นแม่ของลูกสาวที่บาดเจ็บเล็กน้อย
ตอนนี้ยังไม่รู้นะฮะว่าอยู่ที่ไหนนะครับ
หายไปกับกระแสน้ำนะครับยังตามหากันไม่เจอนะครับ
ชาวบ้านที่ไปช่วยเนี่ยอย่างคนแรกที่พยายามเข้าไปเนี่ยชื่อคุณนาธี
เขาบอกว่าเขามาหาปลาอยู่แถวตรงสะพานตรงนี้
ที่ถูกน้ำซัดจนคอสะพานขาดเนี่ยเห็นแล้วล่ะว่ารถกระบะเนี่ยขับมา
ก็ขับมาความเร็วนี้พอสมควรก็พยายามตะโกนบอกบอกว่าสะพานขาดนะ
คือเห็นป้ายหรือเปล่ามีสะพานขาดนะเขาติดป้ายอยู่แต่คนขับเหมือนกับไม่ได้ยิน ก็ขับมาจนแบบเนี่ยฮะมาถึงตรงนี้ก็พุ่ง
หัวรถก็ทิ่มลงไปเนี่ยฮะแล้วไปค้างเติ่งอยู่ฮะ
คือตรงนี้ถูกน้ำป่า พัดสะพานเนี่ยถูกน้ำป่าซัดจนขาดตั้งแต่เมื่อวันก่อนนะครับ
คือชาวบ้านบอกก็รีบไปช่วยกันก็ตามภาพฮะพยายามจะหาไม้มาให้ยื่นจับ
พยายามบอกว่าอย่าเพิ่งออกมาอย่าเพิ่งออกมาแต่คนขับเนี่ยเหมือนกับอาจจะตกใจด้วย
รีบออกมาจากรถแล้วก็ถูกน้ำซัดจนลอยไปครับท่านผู้ชมครับ
นี่แล้วกลวยมันก็มีสองตัวแต่มันมันพอดีช่องรถพอดีอ่าพอดีช่องรถพอดีครับ อ่ามีช่องที่เข้ามาได้พอดี ใช่ แล้วพอดีตอนที่เขายังไม่หลุดไปก็ถามเขาแล้วว่าเอ้าลุงมันทำไมมามาอย่างนี้แล้วเขาบอกหมอไม่เห็นป้าย อ๋อแสดงว่ามันมีกลวยแล้วก็มีช่องที่ผ่าน เขาก็เบี่ยงเบี่ยง กลวยเฉย
แสดงว่าตอนที่พี่บอกครับเขายังมาไม่ถึงนี่พี่ถึงบอกเอ้ยหยุดหยุดหยุด
ตรงนี้เออเขาไม่ได้ยินเขาไม่ได้มองเลย

เราก็ถามว่าเอาไปไม่เห็นไอ้ลุกไว้ไม่เห็นป้ายไง

ค่ะเนี่ยจังหวะนี้ถ้าคว้าไม้ไว้ทันเนี่ยก็จะสามารถช่วยขึ้นมาได้นะคะ
จังหวะมันนิดเดียว แล้วน้ำมันแรงด้วย ใช่ค่ะ
จริงแล้วก็อาจจะด้วยความตกใจทำอะไรไม่ถูกด้วยไงคะ
คือตอนนี้ยังหาไม่เจอนะครับค่ะก็ได้แต่ภาวนาแล้วครับว่า
อาจจะไปเกาะอยู่ที่ไหนอะนะ นะคะ ค่ะ ขอให้เป็นอย่างนั้น ครับ
ส่วนเหตุการณ์นี้ก็คล้ายกันที่นครราชศรีมาค่ะ
ก็เป็นเหตุการณ์น้ำซัดลักษณะคล้ายกันแบบนี้เลย

ตั้งแต่กลางดึกยี่สิบห้ากันยายนนะคะช่วงที่น้ำท่วมใหม่ใหม่เลยอะ
แล้วก็น้ำป่ามันไหลหลากมามีอยู่ครอบครัวหนึ่ง
คาดว่าน่าจะกำลังอบพยพออกจากบ้าน
ปรากฏว่าถูกน้ำซัดไปทั้งครอบครัวเลยค่ะ
พ่อแม่ลูกเขาก็พยายามจะช่วยกันช่วยได้แค่สองคน
ก็คือพ่อกับลูกเพราะว่าไปเกาะอยู่กับต้นไม้ไงคะ
รอดช่วยได้ทันแต่แม่เนี่ยยังไม่เจอ
โอ้โหยังไม่เจอสามวันเขาก็พยายามจะหากัน
ยังมีความหวังว่าอาจจะไปเกาะอยู่ตรงไหนแหละ
แต่สุดท้ายล่าสุดพบแล้วเสียชีวิตค่ะ
คือน้ำซัดไปติดกับต้นไม้อยู่หลังวัด
กลางดึก ยี่สิบห้า กันยายนนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่หกที่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทศ
จังหวัดนครราชศรีมาผู้ใหญ่ธวัชชัย
ก็ไปตรวจสถานการณ์น้ำหลากเราได้ยินเสียง
เป็นเสียงร้องขอความช่วยเหลือ
ของพ่อแม่ลูกสามคนนะคะกระแสน้ำซัดไปเลย
กู้ภัยชาวบ้านก็ช่วยกันเอาไฟฉายส่อ

แล้วก็เอาเรือท้องแบนช่วยกันตามหา

ตำบลบ้านเก่าอำเภอด่านคุณทศนะคะ
มันเป็นบ้านที่อยู่รอยต่อระหว่างสองตำบล
ติดกับลำห้วยสาขาลำเชียงไกรตอนบน
คาดว่าช่วงที่ก่อนจะถูกกระแสน้ำซัดไป
ครอบครัวนี้พยายามจะลำเลียงตัวเอง

จะอบพยพย้ายไปอยู่ที่อื่นเพื่อความปลอดภัย

แล้วน้ำมันมาแบบนี้คุณผู้ชมดูกระแสน้ำนะคะ
มันมาเร็วมาแรงซัดไปเลย
กู้ภัยช่วยได้พ่อกับลูก
ก็คือนายนาธีอายุสามสิบสองและลูกชายอายุสิบสาม

แต่คุณผู้ชมที่ไปช่วยได้ถูกน้ำซัดไปโน่นเลยสองกิโลนะ

แต่แม่ค่ะคือหาไม่เจอ
เพราะฝนมันตกด้วยน้ำมันเชี่ยวด้วย
ก็ยุติการค้นหาไปชั่วคราวแล้วก็หากันต่อค่ะ
อย่างที่บอกแล้วล่าสุดไปเจอว่าเป็นศพอยู่ติดกับพุ่มไม้หลังวัดน่ะนะคะ
ตะโกนร้องมาเลยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยลูกผมด้วยช่วยลูกผมด้วย อืม ตอนนี้เขาติดต้นต้นไม้อยู่หรือว่าอะไร ติดต้นไม้ต้นหนึ่งอยู่ แต่แต่ ลูกเขาน่ะมีเหมือนโฟมหรือเหมือนกระลอนนะครับ ลอยไปกับน้ำเสียงไฟไปเลยเสียงเรียกขานตอบรับยังไม่มีแต่มีไฟฉายอยู่ตรงนี้ ตอนตอนที่เรียกขานเนี่ยช่วยเมียผมด้วยเมียผมด้วยนะ อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
เขาก็มีเสียงเรียกเรียกขานอยู่
คุณผู้ชมคะตำรวจสพด่านขุนทศได้รับแจ้งจากชาวบ้านน่ะนะคะ
ว่าพบศพผู้เป็นแม่นางสาวปาริตาพองขุนทศอายุ
สภาพศพคือใส่กางเกงวอร์มสีแดงใส่เสื้อลายลายนะคะ
เสียชีวิตอยู่บนคันคูลำห้วยหลังวัดบ้านหนองพังโพธิ
ที่หมู่หกตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทศนครราชศรีมา
คือถูกน้ำซัดมาติดอยู่ตรงนี้
ห่างจากจุดที่ถูกน้ำซัดตั้งแต่ต้นนะคะประมาณกิโลหนึ่งกิโลหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ
ตัวสามีก็มา มาเห็นร่างไร้วิญญาณของภรรยาก็ร้องไห้แทบขาดใจ
เพราะว่าถูกน้ำซัดไปพร้อมกันไงคะ
ชาวบ้านต้องหิ้วปีกออกมาเลยนะคือสามีร้องไห้จนสุดเลยนะคะ
ชาวบ้านหนองพังโพธิซึ่งเป็นคนพบศพ
นายไพรวันอายุห้าสิบเจ็ดบอกว่าพอน้ำลด
ก็ไปดูความเสียหายของไร่ไร่อยู่หลังวัด
พอไปดูความเสียหายของไร่เห็นผ้าสีแดงอยู่ที่คันคูลำห้วย
ก็ไปดู ต้องประคองออกมาแบบนี้อย่างที่บอกว่าร้องไห้จนสุดนะคะ นี่สามีนะฮะที่ว่าเจ้าหน้าที่ต้อง
ต้องหิ้วปีกออกมาร้องไห้ไม่หยุดอะ
คนที่เจอเขาบอกว่าไปเจอผ้าสีแดงก่อนแล้วเดินเข้าไปดูสุดท้าย
อ้าวคือร่างของผู้เสียชีวิตนะคะ โอ้โหก็แจ้งเจ้าอาวาสประสานเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ ครับ
กู้ภัยนำร่างของผู้เสียชีวิตส่งโรงพยาบาลด่านคุณทศค่ะ
เพื่อชนะสูตรนะคะญาติก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุอะไร
ก็รับร่างไปประกอบพิธีทางศาสนากันต่อ
เนี่ยค่ะผู้ที่เป็นสามีและลูกนี่คือเสียใจมากนะคะ คือประสบกับเหตุโดนน้ำซัดไปพร้อมๆกันน่ะ แล้วคุณแม่ต้องมาเสียชีวิตแบบนี้ ครับ ครับ คือในคืนวันนั้น
มันเป็นคืนที่น้ำมาเร็วแล้วก็มาแรงในหลายพื้นที่
ที่ลบบุรีนะครับบ้านหลังหนึ่งก็โดนเหมือนแบบนี้เลย
ถูกน้ำซัดเนี่ยหายกันไปหลายคนแล้ววันนี้ครับทุกผู้ชมครับ
เด็กชายวัยหนึ่งขวบเก้าเดือนที่ชื่อว่าน้องมังกร
คืนวันนั้นหายไปเหมือนกันวันนี้เพิ่งเจอนะครับ
แล้วก็เจอในสภาพที่น่าเศร้านะคือน้องเสียชีวิตแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
มังกรนะฮะวันนั้นถูกน้ำเนี่ยซัดศูนย์หายไปพร้อมกับคุณปู่
คุณปู่ชื่อนายจันทราอินทิเกตอายุห้าสิบปีนะครับ
กลางดึกยี่สิบห้ากันยายนนะฮะซึ่งวันนั้นเนี่ยคุณปู่เสียชีวิต
นะแล้วที่บ้านเนี่ยถูกซัดไปกันเนี่ยสี่คนนะฮะ
รอดสองนะครับคุณปู่เสียชีวิตวันนั้น
และน้องมังกรยังหาไม่เจอนะครับหากันมาสี่วันครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้เจ้าหน้าที่ไปเจอศพน้องมังกรที่ปากท่อสะพานบ้านท่าใหญ่
ริมถนนสายเขาน้อยลำสนทิในพื้นที่ตำบลหนองรีอำเภอลำสนทิจังหวัดลบบุรี
นี่ฮะก็ต้องเอาร่มมากางให้กับร่างของน้องนะฮะ
โอ้โหคือลำสนทิตอนนี้หนักนะครับ
มังกรอยู่กับปู่นะครับแล้วก็มีคุณย่านะครับ
แล้วก็คุณแม่นะครับรวมสี่ชีวิตนะยี่สิบห้ากันยายนคืนวันนั้นเนี่ย
ฝนตกลงมาอย่างหนักมีน้ำป่าไหลมานะฮะ
จากเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าซับลังกาแล้วก็จากทางเพชรชบูรณ์ด้วย
ท่วมพื้นที่อำเภอลำสนทิมาอย่างรวดเร็ว
ตีสองนะเข้าสู่วันอาทิตย์ยี่สิบหกแล้วล่ะ
นะคืนวันเสาร์ยี่สิบห้าเนี่ยพอเข้าสู่ตีสอง
ตอนนั้นที่บ้านกำลังหลับสนิท น้ำไหลมาแรงมากจนท่วมบ้านนะครับ
แล้วปู่ของน้องมังกรคือนายจันทราเนี่ย
คือมันซัดไปทั้งหลังนะครับ คนในบ้านสี่คนเนี่ยลอยไปกับน้ำหมดเลย ค่ะ
มีภรรยาของนายจันทรากับลูกสาวของนายจันทรา
ลอยไปแล้วไปเกาะต้นไม้ใหญ่ได้คุณเข็มมาสอนท่านผู้ชม
เจอต้นไม้ใหญ่พอดีแต่นายจันทรากับน้องมังกร
ปู่กับหลานเนี่ยลอยหายไปคนละทิศคนละทาง
กันยายนนะฮะช่วงสายคือวันจันทร์
ก็ไปเจอศพของนายจันทราไปติดอยู่ที่แถวสะพานแถวบ้านนะฮะ
และวันนี้ก็มาเจอศพของหลานชายก็คือน้องมังกร
โอ้โหนี่ฮะท่านผู้ชมครับคือตลอดช่วงที่หากันสี่วันสี่คืน
แน่นอนว่าทางญาติทางครอบครัวก็หวังจะให้มีปฏิหารนั่นแหละ
แต่สุดท้ายวันนี้เจอเนี่ยก็คือน้องมังกรเสียชีวิตฮะ